คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าของคดีที่เป็นคดีที่น่าเศร้าสลดนะครับ
คดีที่รันทดใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะหญิงสาวคนหนึ่งผลักลูกตัวเองเสียชีวิตตกคลองลงไปเลยนะฮะ
ก็เมื่อวานนี้เนี่ยตอนเย็นเนี่ยมีชาวบ้านที่ไปเจอศพของเด็กชายอายุแค่สองขวบกว่า
ลอยน้ำมาในคลองต้นนุ่นฝั่งเหนือหมู่ห้าตะบนพิมลราชนะครับอยู่ข้างหมู่บ้านสุรารมนะฮะ
ทีแรกชาวบ้านเนี่ยคิดว่าเป็นตุ๊กตาด้วยซ้ำไปดูเอาไม้เขียดูเอาศพเด็ก
ตำรวจก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุดูพบผู้หญิงคนหนึ่งเดินจูงมือเด็กมาอย่างเนี้ย อืม
นะฮะแล้วพอมาถึงบริเวณริมคลองก็ผลักเด็กตกลงไปเลย นะฮะ
แล้วก็เดินออกไปนะครับ คือภาพวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ชัดเจนนะครับ
หญิงสาวคนนี้นะครับตรวจสอบไปแล้วก็พบว่าคือแม่ของเด็กเอง
เป็นหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปีอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
พื้นที่ของสพบางบัวทองควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะผู้ต้องหานี่ก็ ร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวว่าจะมาทำแผนเนี่ยมารอดูกันสองร้อยกว่าคน ตำ ค่ะ